มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ผมอยู่นี่ครับคุณสุภัสรา

ยังไงฮะ

เครื่องบิน
ชายมาจากไหนนะพี่ชาย ยังไงใจเย็นพี่ชายมีอะไรคุยกันได้พี่ชาย จริงเหรอ เข้าไป

ใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีอะไรคุยกันมีอะไรคุยกันพี่อยากให้
พี่จะเอาอะไรพี่ชายอะไรเดี๋ยวผมบอกให้ไป
ตายนะ จะเอาอะไรพี่ชายอยากได้อะไร
เครื่องบินมา

จับได้ปั๊บ

คือ ซ่อน ซ่อนคือ ตาม เลยนะครับ รวมทั้ง

นะครับ หนีซ่อน

คุณคะ
ครูกัดสบัติคร้าว
โห

ใจเย็นใจ

ไม่เป็นอย่างโอเคโอเค
กดไว้กด

ทั้งยืนเลยนะคะก็ต้องเข้าชาร์จใส่กุญแจมือค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสาธารณะนะคะในตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ส่วนสาเหตุที่ต้องมาสยบความคลั่งเนี่ยลักษณะผู้ชายคนนี้เขาเหมือนมึนเมาอะค่ะ
ควบคุมสติไม่ได้เดินถือมีดไดย่าตรงนี้แหละที่มันน่ากลัว
และยาวตั้งหนึ่งเมตรนะคะกวัดแกว่งไปมาพยายามทำร้ายชาวบ้าน
พอตำรวจมาถึงเกลี้ยกล่อมก่อนนะยุทธวิธีแรกเกลี้ยกล่อมก่อน
สองชั่วโมงนานไปเด้อมีดก็ไม่ยอมวางแถมแกว่งไปมา
และยังใช้ขวดปลาใส่คุณตำรวจคุณตำรวจตัดสินใจขั้นสุดท้ายเลยค่ะ
ยิงปืนไฟฟ้าปั้งย้ำว่าเป็นปืนไฟฟ้านะคุณผู้ชมค่ะ
ยิงเพื่อสยบความคลั่งอ้าวได้ตัวมาค่ะมาที่โรงพัก
ชื่ออะไรในอานนท์ค่ะอายุยี่สิบหกปีในตรวจปัสสาวะหน่อยสิ
ม่วงค่ะม่วงม่วงเหมือนเสื้อดิฉันเลยนะคะอ้าวตำรวจแจ้งไปสี่ข้อกล่าวหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้อาวุธพกพาอาวุธเข้าไปในหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและ ที่สี่ที่ฉี่มันเป็นสีม่วงอะค่ะ
เสพยาเสพติดค่ะ ไม่ดีไม่ดี โอ้โหเนี่ยแหละครับ
ยาเสพติดมันให้โทษจริงนะคุณสุภัสรา เอ้าคุณผู้ชม
เจ้าเชื่อเรื่องวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าบ่เชื่อหรือไม่เชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมหรือว่าดิฉันเก็บคำตอบนั้นไว้ในใจ
แล้วพาไปดูเหตุการณ์ที่มุกดาหารค่ะอะไรมันลอยอยู่บนฟ้า
ตั้งหลายชั่วโมงอุ้ยไปดูค่ะ
ขณะนี้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในโลก ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เออเขาจังสนใจ
ขอให้ทุกคนแงน ขอให้ทุกคนแหงนมองดูทางเทิง
ทางเทิงจักหน่อย เออ ขาวมาบๆอยู่ ขอให้คุณผู้ชมแงกดูเทิงฟ้า
ขาวอากลากอยู่เป็นจุดจุดดิฉันขออนุญาตแปลแบบสั้นสั้นนะคะ
ขอให้แงนดูบนท้องฟ้ามันมีอะไรสีขาวลอยอยู่ขอให้ดูกันสักหน่อย
นี่ค่ะมันลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้
เขาบอกว่าดาวก็ไม่ใช่ดวงจันทร์ก็ไม่เชิง
นายวิเชียนสิริโรจนทรัพย์ค่ะถ่ายคลิปคลิปนี้นะคะ
แล้วก็โพสต์บอกว่ามันเกิดตอนช่วงเย็นยี่สิบสองธันวาคม
แล้วตั้งคำถามด้วยนะแคปชั่นเขาลักษณะตั้งคำถามนะคะ
ไม่ใช่พระจันทร์ไม่ใช่ดาวนะ
ไม่รู้คืออะไรเอ๊ะหรือดาวเทียม

ต่อมามีคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ
สงสัยไปต่างนานาบางคนบอกว่ายูเอฟโอหรือเปล่านะคะ
แต่ก็มีหลายคนตอบมาในทิศทางเดียวกัน
ดาวเทียมสำรวจหรือเปล่าอ้าวไม่ว่าจะยังไงตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมายืนยันแน่ชัดเลยนะคะว่าสิ่งที่ปรากฏบนฟ้าเป็นสีขาวๆจานผ่านแบบนี้
มันคืออะไรกันแน่นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้เชี่ยวชาญที่ทราบ
ออกมาให้ข้อมูลกันหน่อยจะได้ไม่ต้องเดาจะได้ไม่ต้องสงสัย
หรือตั้งคำถามว่าเจ้าเสื้อบอเรื่องวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วตกอกตกใจอยากรู้จริงๆนะว่ามันคืออะไรอะเนาะ
เอ้าเรื่องของบนท้องถนนครับก็ฝากเตือนกันอยู่แล้ว
เรื่องของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ให้ปลอดภัย
เรื่องของเรื่องขับไม่ปลอดภัยมันจะสร้างความอันตรายต่อคนอื่น
เอาไปดูลีลาที่บอกว่าขับซิ่งร้อยแรงงี้
ยกยกเปิดยกยกยกมือดิ เออ โอเค
มือมันออกมือได้มาครับพี่ เออเรามามาก็ไป

แต่บอกไว้ก่อนมันไม่สนุกนะครับ

ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วก็ไม่สนุกเลยครับ
แล้วที่สำคัญขับขี่แบบนี้
เอาล่ะสุดท้ายเดี๋ยวต้องไปอธิบายกับทางคุณตำรวจนะครับ
เนี่ยฮะขับขี่โดยประมาทแบบนี้ครับ

ยังก็เล่นกายกรรมบนรถมอเตอร์ไซค์มีทั้งขับมือเดียวบ้างนอนขับบ้างก้มขับโชว์บ้าง
หรือจะมีท่ายงท่ายืนนะทำไปได้
คือเรื่องของเรื่องนะครับคนที่เขาถ่ายคลิปนี้ไว้เขาเนี่ยขับรถกันไปเพื่อจะไปเชียร์บอล
แต่พอขับมาถึงอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชโอ้ย ตัวไรนี่
ก็เจอกับมอเตอร์ไซคันนี้กับชายคนนี้
ขับแบบนี้ด้วยท่าทางแปลกถามว่าขับไปไกลแค่ไหน
กิโลเมตรครับคุณผู้ชมขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไปสิบกิโลเมตร
ผมบอกแบบนี้ละกัน นี่ถ่ายออกมาแบบนี้แล้วก็ลงเอาไว้ในโซเชียลเพื่ออะไร
ฝากเตือนภัยกันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันไม่ใช่แค่ตัวคุณอย่างเดียวนะครับที่ประสบเหตุ
คนอื่นเขาก็ประสบเหตุไปด้วยเป็นอันตรายต่อทรัพย์สิน
รวมไปถึงชีวิตด้วยนะครับพลาดท่าขึ้นมา มันแก้กลับไปไม่ได้นะครับ
อันตรายจริงก้มบ้างเอียงบ้างยืนบ้างโอ้ยน่ากลัวนะคะ
เอ้าไปดูคลิปต่อไปนี้เขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
แต่มันคือปฏิหารมีคนรอดตายปฏิหารอะไร

หมุนติ้วติ้วมาจากเลนฝั่งตรงข้ามเนี่ย
แล้วมาหยุดอยู่ตรงหน้ารถสิบแปดล้อแบบนี้
นี่คือคลิปปฏิหารเลยนะคะ
และหลังจากนั้นมีคนคลานออกมาจากรถกระบะ

ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้ารถพ่วงสิบแปดล้อ

ดิฉันว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งเมตรค่ะ
คลิปนี้มาจากยูทูปช่องรถบรรทุกเฮฮา

คุณวิทย์บอกว่าตัวเขาเป็นคนขับรถสิบแปดล้อ

จึงทำให้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
รถกระบะมาเลยค่ะข้ามเกาะกลางมาแต่ไกลเลย
ตัวเขาเห็นแบบนั้นโอ้โหเหยียบเบรกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าเหยียบนะใช้คำว่ากระทืบค่ะ
กระทืบเบรกเลยนะคะกะจะให้มันหยุด
เหตุการณ์ที่รถกระบะพอข้ามมา
คุณวิทย์บอกว่าน่าจะออกมาจากซอย

แต่ปรากฏเสียหลักค่ะแล้วก็หมุนมาที่อยู่ตรงนี้
เขาบอกว่าแม้ตัวผมเองก็อื้อ

ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นที่เขามีรถเครนนะคะ
เอารถเครนมาช่วยยกรถคันนี้ออกไป

คุณวิทย์คุณวิทย์ที่โพสต์เนี่ย
คุณวิทย์คุณวิทย์ห้อยพระอะไรเนี่ย
ทำไมถึงเหยียบทันเหยียบเบรกทัน
ไม่งั้นคุณนะคุณเป็นอุบัติเหตุเลยนะ

คุณวิทย์บอกว่าผมไม่มีพระเครื่องใดห้อยคอ
สิ่งที่ผมบูชาคือ ผมบูชาสติค่ะ
ต้องมีสติตลอดเวลาคุณวิทย์ว่า
จริงไม่มีสติไม่ได้นะเวลาขับรถเนี่ยเนาะคุณสุภัสราเนาะ ใช่ค่ะอ้าวขับรถ

โอ้โห น้องตัวแค่นี้เองค่ะ
แต่ทำงานหนักมากดูสิอะไรนะลูกอะไรต้องหนักอะไรกันขนาดนั้นล่ะคะ
เอาเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมค่ะใกล้จะปีใหม่แล้ว

คู่กัดสะบัดข่าวรวมถึงไทยรัฐทีวี

โดยเฉพาะแฟนข่าวไทยรัฐทีวีนะคุณชนะ

เชิญชวนคุณผู้ชมมามามามาโหวตกันมาโหวตกัน
ครับคุณผู้ชมครับกับที่สุดในใจของคุณ

จะได้ลุ้นรับของรางวัลรวมมูลค่ากว่าสี่แสนบาทอีกด้วย

แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณกันได้ง่ายนะครับ
เพียงสมัครเป็นสมาชิกไทยรัฐออนไลน์
จากนั้นกดโหวตนะครับเพื่อหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณได้เลยนะครับ
อย่าลืมฮะตั้งแต่วันนี้ถึงเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเท่านั้น
ชอบข่าวไหนรักข่าวไหนจำชื่อข่าวไว้ร่วมสนุกกับเราเข้ามานะคะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกับโครงการนี้ทั้งสิบสามท่านนะคะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
เครื่องสำอางเจ้านาง เครื่องดื่มอัดก๊าซตราอาเจบิ๊ก
เบอร์ดี้ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นตราเทพไทย
ดีมอลอมไพรน้ำมันเมล็ดกัญชงพลัสค่ะ
อ่าสุดยอดเลยจริงๆอย่าลืมพลาดนะนะ

เวลาอีกประมาณสองสัปดาห์นะคะในการร่วมสนุกของรางวัลเยอะแยะเลยค่ะ

แต่ว่ารอยยิ้มห้ามพัก
เพราะว่ามีความน่ารักของเด็กรออยู่นะคะ
เดี๋ยวเราไปยิ้มพร้อมกันในช่วงของสบัดข่าวเด็กค่ะ
อุ้ยบุญคุณพ่อแม่ต้องทดแทนนะคะ

แต่รู้จักทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ
เห็นพ่อแม่ทำงานหนักไปช่วยค่ะ

หัว หัวเอาใส่หัว น้ำแกะ น้ำแกะ
นักแกะ

โอ้ยน่ารักมากลูกเอ๋ย

เฉพาะในคลิปเนี่ย

ครั้งแรกด้านขวา
ครั้งที่สองแบกด้านซ้าย
โอ้ยตาหักหลายบักหลา
เอ้ยเนี่ยค่ะแล้วน้องก็แบกจริงนะ
แบกไปด้วยลากไปด้วยแล้วเอามาวางแบบนี้

เด็กเขาก็ชอบเล่นเรื่องของหม้อข้าวหม้อแกงอะนะคะ

ขายยังคะขายยังคะ

ก็อุปกรณ์มันขาดนะแม่
หนูอยากเป็นแม่ค้าขายกับข้าว

แต่ดิฉันขอถามก่อนนะคะครอบครัวนี้

หรือว่าต้องกินดินที่น้องเขาทำคะ

อย่าจำกัดจินตนาการของลูกนะคะ

การที่เรามีองค์ประกอบมันจะทำให้มีสีสันสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
น้องคนนี้บอกว่านี่แหละองค์ประกอบเด็ดของเรา
แม่แม่แม่แม่หนูพยายามเต้นแล้วอะ
แต่น้องข้างหน้ามีปืนด้วยสีแดงด้วยเด่นกว่าหนูอะ
หนูจะทำยังไงดีให้มันปี๊ดขึ้นมาการโชว์ของ
อุ้มเลยเอาน้องเป็นพ็อปเลย

อุ้มน้องซะเลยนะคะเอาคลิปนี้น่ารักนะคะ
ขอบคุณคุณจอยวะทุนทวนด้วยนะคะ
คนโคเวอร์เยอะมากแต่วันนี้ก็จะให้ดูอีกเพราะน่ารักจริงค่ะ
ดังดังข้างในว่าโดดีดงลาดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงทบลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อก็มองเชงโมเชงมง เด้งโดดีดงและดีเดอดีดงอู้ตายแล้วดิฉันพยายามแค่ไหนก็ไม่ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของความน่ารักของน้องเขาเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวที่ฉันขอดูอีกที

ตานี่แป๊วเลยเหมือนตุ๊กตาบลายอะ

น้องเขาไม่ใช่ตุ๊กตาเนอะโอ้ไม่ใช่
จริงนี่เป็นคนจริงน่ารักมากนะคะ
ใครที่อยากไปติดตามความน่ารักของโน้ตนะคะ

แต่มาทางเต้นนะน้องเป็นสายเต้นเป็นดาวเต้นนะ

ทีนี้มาดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะคะ

แต่น้องคนนี้บอกว่าไม่จ้ะ
ฉันมีสัตว์เลี้ยงเด็ดจ้ะ

มันต้องใส่สายจูงด้วยนะโอ๊ยไม่ใช่

คลิปนี้จากคุณเป้การาสนะคะ

เอ้าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่
มาดูเรื่องความลับของสาว
แหม การสั่งของออนไลน์นี่มันหยุดไม่ได้จริงเลยนะคะ
เข้าทุกแอปสั่งมันทุกร้านค่ะ
และผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า
มีพิรุษมีพิรุษมีพิรุธอะไรเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณสาวค่ะที่ฉันรู้นะว่า
ช้อปปิ้งออนไลน์กับสาวมันเป็นเรื่องคู่กัน
แต่คุณผู้ชายโดยเฉพาะคุณชนะ
คุณก็ต้องรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ต้องรู้สิครับผู้ชายคนนี้ครับ
เขาทนไม่ไหวแล้วตามไปดูสิ
เมียเขาซ่อนสินค้าออนไลน์ไว้ตรงไหน
ฮะมาทำอะไรนะ

จะซุกที่เดิมอีกหรือเปล่านะครับ

แม่ แม่ แม่คิดว่าแม่เนียนแล้วเหรอมันไม่เนียนนะแม่
เรื่องของเรื่องก็คือผู้หญิงคนนี้ค่ะช็อปออนไลน์ทุกวัน
สามีก็สงสัยเอ๊ะไปรับของตอนไหน
นี่คือช่วงที่ ฝั่งสามีไงเขาทำแผนล่อซ่อน
ไม่ใช่ล่อซื้อนะล่อซ่อนเนี่ยเขาตามไปเลยนะ
และคราวนี้เมียจูงลูกชายโอ้โหทำทีทำท่าจูงลูกชาย
ไปดูซิว่าของมันมาหรือยังแล้วทำเป็นแง้มดูด้วยนะ
ของมาแล้วก็เอาเข้าบ้านไม่ได้ต้องเอาไว้ที่เดิม
พอสามีรู้จุดซ่อนเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
เอาของไปซ่อนไว้ที่อื่นโอ้ไม่รู้ตามกันเจอหรือยังเนาะ

โหผมชอบคำว่าล่อซ่อนของคุณมากคุณสุภาษา

ขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามเรา
จนถึงช่วงท้ายของรายการจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักนะครับ
ของแม่แมวกับลูกน้อยที่ประมาณว่าลูกข้าใครอย่าแตะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐหมดเวลาต้องลากันไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ